สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะแล้วกันนะฮะ
วันนี้มากันห้าโมงสี่สิบห้านาทีของวันจันทร์
เริ่มต้นที่จริงเราหยุดยาวกันมาตั้งแต่วันศุกร์เนาะ
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่าสิบ สิบเอ็ด สิบสองที่ผ่านมาตามต่างจังหวัด
หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างโอ้โหคนไปกันแบบว่าเนืองแน่นเลยทีเดียวพี่

ของพิศนุโลกนี่ก็คือแบบเฮ้ย ของกินส่วนใหญ่หกสิบเจ็ดสิบปีหมดเลยอะ
ค่ะที่เขาขายกันมา อยู่กันมายาวนานแบบรุ่นต่อรุ่นเลย แล้วก็แบบ
มีโอกาสไปทาเวสวรรณ เป็นยังไงเล่าหน่อย
ท้าเวสสุวรรณจริงองค์แรกเลยนะเมย์เพราะเมย์เป็นคนบูชาท้าเวสสุวรรณใช่ไหม ใช่
ท้าเวสุวรรณองค์แรกที่ตอนนี้เขาบอกน่าจะเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย

คือข้างหนึ่งเนี่ยเป็นทาเวสุวรรณและอีกข้างหนึ่งเป็น
เป็นยักษ์ชื่ออะไร เป็นยักษ์สององค์ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยเอออยุธยานะ อีกองค์นึงเนาะอีกชื่อหนึ่ง
เขาบอกอย่างนั้นเลยแล้วปรากฏว่าทาเวสุวรรณต้นอายุทยาด้วยเขาว่า
แล้วก็ทาเวสวันองค์นี้เราสังเกตว่าเจ้าของกิจการเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาบอกเขาจะไปขอท้าเวสวันองค์นี้เพราะว่าเขาจะเชื่อว่าจะมีกระบองวิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะท้าเวสวรรณท่านจะถือท่านจะมีกระบองที่ถืออยู่ ซึ่งจริง
พี่ก็เลยมีโอกาสไปถ่ายมาด้วยนี่นะก็เลย ถ้าสมมติคุณไปพุทธชินราชนี่จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ ไหนดูซิ

ซึ่งเห็นบอกว่าบางคนเวลาที่แบบสมัยก่อนถ้าเกิดบูชาองค์พระพุทธชินราชมาเนี่ยบาง รุ่นนะคะ จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านข้างแบบ นี้เลย ใช่ อืมอืม อ๋อมาอยู่ แล้ว
เป็นองค์เล็กบางคนบูชาอยู่ที่บ้านก็มีเหมือนกัน

พอดีว่าที่วัดนะคะบางทีเวลาไปแล้วคนจุดทูบเยอะ
เจ้าหน้าที่ที่วัดเองเขาก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ในการแบบว่า
ไปเก็บทูบเก็บอะไรบางทีไฟมันลุก
พนักงานหรือว่าคนที่อยู่ที่วัดหน่อย
มีเวลาไปน้อยไปหน่อยมีเวลาไปวันเดียว

อีกนิดนึง หนึ่งถึงสอง องศาก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า

ขอให้มีคำว่าลดเถอะค่ะเราจะดีใจมาก

ที่แบบว่ายืนยันมาแล้วทั้งหมดตอนนี้มีแปดคน
แต่ว่าสำหรับวันนี้มีการประชุมสอบคอชุดใหญ่
หลายคนก็อยากรู้ว่ามาตรการต่างเนี่ย
จะมีการผ่อนคลายอะไรกันบ้างนะคะ
มีการปรับลด พื้นที่สีแล้วบางอันเนี่ยเลิกสีไปเลยนะคะ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินท่านก็เป็นคนแถลงข่าวเรื่องนี้
ท่านบอกว่าเห็นชอบให้มีการปรับสีทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีคุณผู้ชมและสวัสดีน้องมดดำด้วยนะครับ
โห ข้างหน้าแน่นเนืองมากรถ นะฮะมาเรียบร้อยแล้ว
เนืองแน่นนะฮะแต่ต้องเผื่อเวลานะครับ ค่ะถูกต้องอ้าวมา
โดยจะแบ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มเนี่ยค่ะสามสิบเก้าจังหวัด
สองพื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองสามสิบจังหวัด
แล้วก็พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวนะคะจากเดิมเนี่ยมีเจ็ดเพิ่มมาอีกหนึ่ง
เป็นแปดจังหวัดก็จะมีกาญจนบุรีกรุงเทพมหานครกระบี่ชนบุรี
นนทบุรี ปทุมธานี พังงา แล้วก็ภูเก็ต ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง
เนี่ยค่ะเอาออกหมดเลย ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
มาตรการของปีใหม่ สุดท้ายแล้วเราจะมีการจัด ครับ
เขาดาวน์ปีใหม่ไหมเนี่ยนะคะก็คือว่า สามารถมีได้แล้ว ก็ นายกเคาะแล้วนี่อ่า
เรื่องของการบริโภคสุราล่ะได้หรือเปล่าต้องบอกว่าในคืน
เขาดาวน์ปีใหม่นะคะสามสิบเอ็ดธันวาถึงหนึ่งมกราคม
เปิดบริการแล้วก็ดื่มสุราได้แต่ไม่เกินนะคะหนึ่งนาฬิกาก็คือตีหนึ่ง
ครับผม ซึ่งที่ประชุมสอบคอเขามีการอนุญาตให้เปิดเฉพาะ
ร้านที่เปิดโล่งมีอากาศถ่ายเทสะดวกเท่านั้น
ไม่ใช่มีแอร์ ถูกต้องมีแอร์ไม่ได้
เคสรุปโดยรวมคือให้เปิดตรงอัลดอร์ ใช่
โอเพ่นแอร์ซะส่วนใหญ่คุณเปิดได้ขายได้ถึงตีหนึ่ง
รวมถึงลูกค้าต้องไปรับวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์
คือต้องสองเข็มแล้วนะคะอย่างน้อย
แล้วก็มีผลตรวจก่อนเข้าร่วมงานภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงด้วย

ครับแล้วก็จำกัดจำนวนคนได้ประมาณ หนึ่งพัน คน

จริงต้องบอกว่ามีหลายพื้นที่ที่จ่ายกรุงเทพมหานครก็มีเอง
หัวหินก็มี ภูเก็ตก็มีนะคะ ตามที่ เขาจัด เอาไว้ใช่แล้วค่ะ ครับผมใ ช่ระยองด้วยอะไรด้วยครับ
อีกคนนึงศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรค่ะ

เขามีการกล่าวถึงเรื่องของสายพันธุโอมิครอน
ที่ณวันนี้เนี่ยมีการแบบว่า แพร่กระจายกันออกไป
นี่คือหกสิบกว่าประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ
ท่านบอกว่าเป็นข่าวดีที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยค่ะ
ยืนยันว่าเชื้อโอมิครอนนั้น จะเกิดไม่รุนแรงพี่จะเกิดไม่รุนแรง
แต่ก็น่าเป็นห่วงคุณหมอบอกแบบนี้
เพราะว่าแพร่เชื้อได้เร็วกว่าเดลต้า สองถึงห้า เท่า

เร็วแต่คุณหมอบอกว่าถ้าดูข้อมูลในบ้านเราตอนนี้ค่ะ

ก็เลยอยากจะให้ดูข้อแตกต่างระหว่างบ้านเรากับทางยุโรป
วัคซีนของยุโรปเนี่ยโอ้โหเขาฉีดกันได้แบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ติดเชื้อเนี่ยก็วันละถึงสามหมื่นรายกันเลยทีเดียว
ส่วนเขาต่างจากเราก็คือเขาไม่ได้เคร่งครัดเรื่องมาตรการ
ของการแบบใส่หน้ากากอนามัยอย่างของเรา

เรายังต้องใส่กันอยู่คุณยังต้องใส่กันอยู่ถูกต้อง
แต่จริงอังกฤษตอนนี้ก็กลับมาแบบว่า ระบาดหนักนะ

คือเฉพาะบางที่จริงที่แบบว่าไม่ให้ใส่ได้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเข้ามาในที่ร่มที่มีแอร์
หรือมีอะไรอย่างนี้ตอนนี้ต้องใส่แล้ว

ปรากฏว่าก็คือไม่ได้ไปแล้ว นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ไปแล้ว
หมอบอกว่าเราหนีโอมิคอนไม่ได้นะ

ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเห็นที่ประเทศเกาหลีค่ะตอนนี้
คนที่ติดโอมิครอนพี่ไม่ได้เดินทางมาจากต่างประเทศนะ

มีสายพันธุมิครอนที่นั่นเกิดจากภายในเลยค่ะ

แล้วก็โอมิครอนเนี่ยแพร่ไปแล้วกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก
แล้วก็ยิ่งแพร่เชื้อเร็วกว่าเดลต้าเนี่ยนะคะ
อย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยการแพร่เชื้อของอัลฟ่าก่อน

โอมิครอนก็จะมาแทนที่เดลต้าเหมือนกันคุณหมอบอก

แล้วก็พฤติกรรมของตัวเราเองดังนั้นวันนี้ออกไปไหน

แต่เขาก็พูดว่าอย่างนี้นะพี่ก็เชื่อตอนที่คุณหมอออกมาพูด
เขาบอกไอ้สายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดมันผ่านมาแล้ว ค่ะ
คือไอ้คำว่ากลายพันกลายพันธุ์มันมีแต่ดรอปลงดรอปลงดรอปลงถูกต้องไหม
จนวันหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะเป็นหวัดน่ะ เป็นไข้หวัด
มันก็คือการกลายพันธุ์เรื่อยแต่หมายถึงว่าไอ้ตัวที่รุนแรงที่สุด
ก็คือช่วงที่คนตายเยอะเยอะ ค่ะช่วงที่ผ่านมาที่พีค ถูก
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าโอมิคอนเนี่ยจริงแล้ววันนี้ยังไม่มีผลวิจัย
แต่เขารับรองว่าทั่วโลกค่อนข้างจะสรุปมาบอกว่า มันไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิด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

เชื้อในวันนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าต่ำในรอบหลายๆเดือนมากๆทีเดียวนะคะ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด รายในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมยี่สิบสามรายค่ะ ครับ
โอ้โหขอให้ลดลงเรื่อยนะครับ
ปังทุกคนนอกจากอะแต่ละร้านตอนนี้จะต้องมีตำนาน

ทุกคนจะต้องอย่างปลาหมึกย่างอะเมที่หมุน
โอ้โหหนูชอบมากอันนั้น หาไม่ค่อยมีแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ ปลาหมึกบด
ไปเจอที่พิศนุโลกเขาขายมาเจ็ดสิบปี
ตัวเขาเองอะเขาบอกว่าขายจนทุกคนในบ้านตายหมดแล้ว
เหลือคุณอาม่ากับลูกสาวสองคนก็ยัง บวชอยู่ก็ยังบวชอยู่ทำอยู่
ยังต้องคั่วถั่วหรือแม้กระทั่งผัดไทยอย่างนี้
ไทยพิสุโลกแบบถึงรู้ว่าทุกคนจะต้องมีตำนานกับอีกอย่างหนึ่ง
จะต้องแปลก แล้วต้องไปทำไงก็ได้ให้ลงโซเชียล อ่า มีจุดขายจุดขายอะไรอย่างนี้
คือที่ผ่านมาเนี่ยแม่ค้าต้องใช้ว่าแม่ค้าแซ่บดีกว่า
แม่ค้าแซ่บพ่อค้าแซ่บเนี่ยเราเห็นกันเยอะแล้ว
แม่ค้าแซ่บครับที่เขาแต่งแหวกอกขายผัดไทย
ปรากฏว่าคนก็ถามโอ้โหเดี๋ยวนี้ผัดไทยจะต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหมาแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงาครับ
เขาก็เลยไปถามว่าเฮ้ยแม่ค้าเนี่ยทำไมต้องแต่งชุดแหวกอกขายผัดไทยเนี่ย
สรุปแล้วเขาเล่าขึ้นมาเนี่ยคนละเรื่องกับภาพที่มองเห็นเลยนะ
เขาเล่าอย่างนี้ สาเหตุจริงเนี่ยที่เขาลุกขึ้นมาแต่งตัวเซ็กซี่
ที่แต่งตัวอย่างนี้ยอมรับตรงเลยนะเพราะตามกระแส
เขาแต่งตามกระแสครับผมปกติเนี่ยก็แต่งตัวแนวนี้อยู่แล้ว
แล้วก็เลยลองใส่ขายผัดไทยปรากฏว่าลูกค้าเยอะขึ้นว่ะ
เรามั่นใจเหลือเกินว่าผัดไทยของเราก็อร่อย นี่ ค่ะ
ไม่ได้น้อยหน้าใครเขาล่ะ อ่า รสชาติต้องดีด้วย
ปกติเนี่ยทำงานประจำเนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยโอเค
พันบาททุกวันนี้มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายครอบครัวหรอก
เพราะหนึ่งต้องเลี้ยงลูกและที่สำคัญเนี่ยตัวเองเนี่ย
ต้องหาเงินรักษาตัวเองด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาเป็นมะเร็ง
ตัวแม่ค้าเองอะเป็นมะเร็ง ตัวเองเนี่ย ป่วยด้วย
ไปตรวจเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ยังต้องรักษาตัวอยู่
ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละ มันเยอะจะให้นอนนอนรอความตายอยู่
บอกเขาคงไม่นอนหรอก จึงหันมาขายผัดไทย
เพื่อที่จะหาเงินรักษาตัวเองแล้วก็เลี้ยงลูกนะฮะ

ก็จะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
ก็จะขายอยู่ที่หน้าโรงไฟฟ้าจังหวัดพังงาฮะ
ถามจริงว่าขายมานานเนี่ยเขาบอกแปดเดือนนี้เอง

พอค่าอยู่ค่ายาพอค่าอาหารลูก

ครับ อืม เขาได้แค่นั้นนะเม หกร้อยบาท

กำไรเนี่ยได้ขึ้นมาอาทิตย์เดียว
ยอดขายขึ้นมาเป็นวันละพันห้าร้อยบาท
โอ้โหจากหกร้อยเท่าตัวนะ

ก็มีคนด่าแต่เอาจริงไม่รู้สึกอะไร

เราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องทำทุกอย่าง
เพื่อให้เรามีเงินเพื่อให้ผัดไทยของเราขายได้
เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์แม่ค้าคนนี้คุณดูฮะ
ค้าทุกคนมันก็ต้องคิดเหมือนกับติ้วว่าทำยังไงให้สินค้าของเราขายดี
ขายได้ถามว่าอร่อยไหมติ้วว่าของติ้วอร่อยแต่แค่แบบ มันรอไม่ได้ความอร่อยของแต่ละร้านบางร้านสิบปียี่สิบปีกว่าจะมีลูกค้าแบบเยอะแต่ถ้าเราสามารถมีแบบทางลัด
ที่จะทำให้ลูกค้ามาชิมของเราให้ไวให้มาติดของเราให้อะไร เราก็จะจ้ำทุกทางนะคะ
เสียงที่วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมานี่แหละ
เสียงคนไม่กระทบอะไรใดทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะติ้วถือว่า สิ่งที่สิ่งที่ติ้วทำไปมันไม่ได้มันมา
ถ้าติ้วขายได้ติ้วลูกติ้วได้กิน
ได้มีตังค์กินนมไปโรงเรียนแค่นั้นก็ พอแล้วค่ะ
แต่เขาบอกเขาลูกเขาขายได้อย่างน้อยเขาคิดอย่างเดียวว่า
ให้ลูกเขามีเงินกินข้าวมีเงินกินหนมไปโรงเรียน

บางทีอย่าตัดสินใจที่ภาพจริงเนาะ บางทีเขา
ก็พยายาม ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นความพยายาม เออ ด้วยนะ
ตัวเองก็หาเงินรักษาตัวเองอะถูกต้อง

มากันต่อฮะ ครับ กลับมาอยู่ต่อนะฮะ มาถึงเรื่องราวของหนูน้อยกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
หนูน้อยสิบขวบเองฮะถูกงูกระปะกัดครับ

บริจาคเลือดนำไปรักษาครับเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดจากในกรณีที่โลกโซเชียล
มีการแชร์ข้อความระบุว่าขอความช่วยเหลือช่วยกันแชร์
องสาวต้องการเกล็ดเลือด เอ บี ระบุบริจาคเด็กหญิงกัญญพัฒน์นะครับอนุมานนะครับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับไม่มีเกล็ดเลือดน้องผู้หญิงเนี่ยที่โดนงูกระปะกัดนะฮะน้องต้องเข้ารับการผ่าตัดระบายแรงดันบริเวณข้อมือที่ถูกกัดนั่นเองนะครับเพื่อหวังว่าให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงนิ้วมือได้เบื้องต้นเนี่ยการแข็งตัวของเลือดของน้องเนี่ยอาการค่อนข้างแย่ครับคุณผู้ชมทำให้การผ่าตัดเนี่ยจะเสียเลือดมากรบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับล่าสุด

คนที่มาบริจาคเลือดในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับอาการน้องตอนนี้แผลที่บริเวณนิ้วเนี่ยเริ่มเป็นเนื้อตายแล้วฮะ นะครับแพทย์ต้องการผ่าตัดนะฮะเอาเลือดออกพร้อมกับเฝ้าระวังเรื่องของการติดเชื้อด้วยสำหรับงูกระปะเนี่ยเป็นงูพิษที่มีพิษรุนแรงครับมีลักษณะหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมคอเล็กลำตัวอ้วนหางเรียอืม วสั้นมีลายเป็นเหมือนเหมือน
รูปเหมือนกับหลังคาบ้านนี่ครับคุณผู้ชมฮะจะเป็นสันเลยสามเหลี่ยมอยู่ด้านข้างตลอดลำตัวออกหากินเวลาพลบค่ำนะครับแล้วก็กลางคืนนะโดยเฉพาะในเวลาที่มีความชื้นในอากาศสูงเช่นหลังฝนตกชอบอาศัยในดินปนทรายที่มีใบไม้หรือเศษซากไม้เนี่ย
ทับถมกันเพื่อช่วยซ่อนตัวของพิษงูของกระปะนะฮะเนี่ยจะมีผลต่อระบบเลือดครับ
ทำให้เลือดออกมามากผิดปกติฮะเมื่อถูกกัดภายในสิบนาทีเนี่ย
แผลที่ถูกกัดจะบวมขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเอง
นั่นคืองูกระปะที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเนาะ ช่วงนี้

ถูกต้องนะครับก็มาระมัดระวังในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
งูก็จะไปหาที่อบอุ่นเนี่ยเช่นใต้ขอนไม้
หรือบริเวณที่มีใบไม้ทับถมเยอะ
เพราะฉะนั้นเวลาเดินต้องระมัดระวังด้วย

ทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ

ก็ถ้าได้เลือดของทุกคนที่มาจ่ายให้น้อง

น้องก็จะได้ไม่ต้องไปตัดตัดนิ้วหรือ
ทิ้งหรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะว่า ด้วย
ตรงนี้แผลตรงนี้มันจะกลายเป็นแผลติดเชื้อ แล้วเลือดที่เสียก็จะกลายเป็น เลือดแบบอีกภาวะ

เลือดอยู่นะครับสามารถไปบริจาคได้

โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจนะครับ

ไปช่วยเหลือน้องกันไปช่วยกันบริจาคกัน
เมื่อเช้านี้อู้กว่าฉันจะเอามะตูมออกจากโรงแรมได้

เชียร์กันแบบว่า เชียร์อะไร

หลายคนเนี่ยร่วมกันส่งกำลังใจไปให้แอนชิลี

นี่แต่เห็นไปสัมภาษณ์ที่คำชโนธค่ะ

ขายลอตเตอรี่เท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาท เมเมเม
ให้นายกลงไปใครจะกล้าบอก

ลงไปถามเลยเห็นไหมนี่
ใส่ชุดสักขนาดนี้ เราลองไปดูคลิปกันก่อน

ผู้ชาย แปดสิบครับ อ่านะ โอเค หลังจากที่นายกมาขายดีไหม เหรอนายกมาวันที่หนึ่งใช่ไหมพอนายกมาแล้วทำให้ขายดีขึ้นนะขายเท่าไหร่เนาะ ครับ พูดดังๆแปดสิบนะ อันนี้เอาไปออกได้นะขายดีค่ะ
ว่าลอตเตอรี่ที่คำชโนธอุดรธานีขาย

ตเตอรี่อุดรธานีคำชโนธขาย

ล่าสุดเห็นเขารวมชุดมาเจ็ดพันกว่าบาทก็มีแล้ว

นี่ถ้าเกิดวันนั้นท่านคึ้มท่านซื้อลอตเตอรี่ขึ้นมา
ปรากฏโอ้โหรับมาเท่าไหร่ไม่รู้
แต่ต้องขายแปดสิบนี่อาจจะร้องไห้กันเลยทีเดียวนะ

บางคนจำหน้าเลยฉันก็ต้องพุ่งไปที่แผงนี้แหละ

เหมือนจะสมมุติใส่ใส่ชุดตำรวจมาถาม

เคยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างที่เราเคยอธิบายให้คุณฟังว่า
มันมีหัวคิวหนึ่งหัวคิวสองคนที่ได้รับโคต้ามา

บางคนเนี่ยที่เขารับมาถ้าเลขสวยเลขเต็ง

รวมชุดลอตเตอรี่มันหายากเหลือเกิน
ถ้ารวมชุดได้เนี่ยใบหนึ่งทะลุ

อย่างห้าใบก็เจ็ดร้อย แปดร้อย อย่างนี้

ลองใส่กางเกงยีนเสื้อยืด

อ๋อให้พี่ตำรวจนอกเครื่องแบบไปนิดนึง
นอกเครื่องแบบหน่อยต้องใส่หมวกแก๊ปหน่อย
ใช่ไหมล่ะใส่กางเกงยีขาดหน่อยนะฮะ

สื่อข่าวเขาบอกว่าที่เกาะคำชโนธเนี่ย
ต้องยอมรับศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

คนยังกับมด แน่นจริง แน่นแน่น

พลตำรวจตรีพิศนุอุณหะเสรีเนี่ย
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีก็ลงพื้นที่ตรวจสอบราคาลอตเตอรี่
นะฮะที่บริเวณเกาะคำชโนธวังนาคินเนี่ย
แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่สพดงเย็น
ตรวจเข้มอาชญากรรมที่คำชโนธเนี่ยแล้วก็เดินสอบถามพ่อค้าแม่ค้า

ขายเกินราคาหรือเปล่าขายเกินราคาที่กำหนดหรือเปล่า
ต้องไม่เกินแปดสิบนะ ครับผมใครจะบอกว่าเกินครับ
อันนี้ใส่ชุดอยู่ ต้องลองเปลี่ยนชุดไปถาม
เหมือนคนซื้ออะไรอย่างนี้ เขาก็บอกผู้การ
ลองใส่กางเกงยีนสิ ผู้การลองใส่กางเกงขาเออ
กางเกงขาสั้นก็ได้ แต่ท่านต้องใส่หมวก
ยืนยันว่าท่านต้องใส่หมวกแก๊ป ครับ เพราะบางทีคนจำได้ อ่า
แว่นดำหน่อยก็ได้ เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอะ ถูก ลองไปเช็คดูหน่อย
ล่าสุดผู้การนั่งขายเองเลยนะ ใส่ชุดเยอะมากมายนะฮะ นะฮะ
เมื่อวานนี้งานแต่งดาด้าก็แจกลอตเตอรี่นะของชำรวย
มคนละใบ ซึ่งเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยลองปลอมตัวสิ อ่าฮะ

ยังไงก็เกินอย่าโลกสวย
เขาบอกอย่าโลกสวยท่านเพราะว่าเขารับมาจากคนมือหนึ่งอะเขาบอกจากเจ็ดสิบกว่าบาท
โคต้าคนพิการปุ๊บแล้วก็กว่าจะมาถึงมือ๑มือ๒
กว่าจะไปกระจายตามภูมิภาคกว่าจะไปกระจายตามสถานที่สำคัญ
สมมุติจะต้องกระจายภายในภูมิภาคอีกอีกต่อหนึ่งเป็น

หรือง่ายง่ายกระจายห้าบาทพออะ อ่า
บวกไปอีกสิบห้าบาทรับมาเจ็ดสิบห้าบาท

ถูกต้องสามท่อก็เก้าสิบพอดีเป๊ะ

แต่ถ้าโคต้าจริงเขาจะต้องเอาบัตรคนพิการไปนะ

ต้องเอาบัตรคนพิการไปว่าคนพิการคนหนึ่งได้กี่เล่ม

เมื่อกี้นี้บอกว่าไม่เคยเจอใบละแปดสิบแต่เจอเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ

รวมชุดสิบใบเหรอคะเมื่อกี้เนี้ย

สิบใบนี่ตกใจนะรวมชุดได้สิบใบ

ไปดูสิแปดสิบบาทเดี๋ยวเอาเงินฉันเบิกเบิกเงิน

แค่ข้ามกระโดดข้ามสะพานลอยไปเนี่ย

ลองไปซื้อแบบชาวบ้าน

เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ที่คำชโนธ

ใครอยากขายขาดทุนมดไม่มีอะ ถูกป่ะ

อย่างบางเลขอะศูนย์ศูนย์ศูนย์หกอะไร

จะเก็บไว้ถูกเขาก็ต้องถือไว้ใครอยากจะเจ๊งใช่เหมือนเขา
แก้ปัญหาที่ปลายเหตุอะอันนี้ลงไปถามแบบเนี้ย คือจริงๆมันควรจะถูกต้อง
ไปแก้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นทางแล้วอะ แล้วงวดนึงอะเขาจะได้สัก
กี่บาท เดือนนึงเขาทำงานอยู่สองสองงวด ถ้าขายไม่หมดมันก็ติด อ่า อืม
มือ ติดมือปุ๊บ เข้าเนื้อ อ่า นั่นก็เข้าเนื้ออีก อืมนอกจากเฮงจริงๆ
ถูกรางวัลอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็ตามล่าหา
ให้เจอนะครับแปดสิบบาทนะครับ ไม่มีหรอก ใกล้ใกล้หวยออก
มีไหมแปดสิบ ถ้าประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม มีหมดมี ถูกต้อง
ขายไม่หมดแล้วเทเลยอ่าฮะ มีอย่างนั้นอะแต่ถ้าสมมุติ
ระบุตัวเลขไม่มี ไม่มีก็ได้เลขตามดวงแล้วตอนนั้นนะฮะ
ถ้าแปดสิบบาทอะ ถ้าหาเลขยอดฮิตแล้วส่วนใหญ่เขาบอกไอ้พวกที่แบบว่า
เหลือๆนะมักจะได้ด้วย เนี่ยดูสิโถใส่ชุดตำรวจ อ่าใช่นะฮะ
ไปทำเพื่อ เขาถามมา เพื่อคุมราคาไงลูกแปดสิบลูก
ใส่ชุดตำรวจไปทำไมเพื่อ เขาถาม นะฮะหรือรับจากโควต้า
ไปรษณีย์ก็เก้าสิบสามบาทแล้วค่ะอืมเนี่ยดูสิฮะนี่แสดงว่านี่รับมาจริงนะ
เก้าสามแล้ว อืม ก็ก็ถึงบอกว่าใบละร้อยไม่ไม่มีอย่าไปบอกแปดสิบ
ไม่มี ก็แหมถูกใครไม่รู้จักนายกประยุทธ์
นายกไปเดินถามขายเท่าไหร่อย่าแปดครับก็ฉันก็ต้องบอกครับ
ผู้การไปอีกก็แปดสิบเหมือนกัน เหมือนกับเด็กอะ
อย่าเล่นโทรศัพท์นะเรียนหนังสืออยู่อย่าเล่นโทรศัพท์นะ ครับแต่ฮะฮะครับ
แป๊บนึงมันก็เล่น ถูกป่ะแอบแอบอยู่ใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใครไม่รู้จักในประเทศไทยแหมเป็นนายกอยู่ครบมาตั้งแปดปี
ใช่ไหมล่ะใครไม่รู้จักไม่รู้จักนายกประยุทธ์บ้าง
อย่าขายเกินแปดสิบนะอย่าขายเกินแปดสิบนะ
หาดใหญ่ลอตเตอรี่ใบละร้อย ไก่ทอดยี่สิบนะ
ลอตเตอรี่ใบละร้อย ที่พูดถึงแบบว่านายกวันนี้เปิดตัว
ที่แบบว่าลงผู้ว่ากรุงเทพโอ้โหเข้มข้นมากทีเดียวนะ
เขาบอกว่าติดตามว่าปีหน้าปีหน้าการเมืองต้องดูว่าเป็นยังไง
โดยเฉพาะผู้ว่ากรุงเทพนะฮะ โอ้โหแข่งขันกันแบบสุดฤทธิ์เลยอะ
เมื่อเช้านี้มีกันแบบเปิดตัวพรรคอีกอันหนึ่ง สรุปที่ตอนนี้มีคุณชัชชาติผู้ว่าหมูป่า ยังไม่สรุป ใช่ผู้ว่าหมูป่ายังไม่นี่นะยังไม่สรุปนะต้องรอฟังจากปากท่านอีกทีนึงว่า เดี๋ยวเราลองจะมา
ทีละคนว่าใครบ้างที่แบบว่าเป็นผู้ว่าที่เตรียมลงผู้ว่ากรุงเทพซึ่งเขาบอกว่าก็ดุเดือดพอสมควรปีหน้า
ปีหกห้าปีขานใช่ไหมใช่ครับ
บอกปีขานเนี่ยคุณดูซิว่าการเมืองจะเป็นยังไง
หนึ่งอย่างแรกภารกิจแรกจะต้องหาผู้ว่ากอทมก่อน
เพราะเราไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากรทมกันมานานแล้วนะ

ปีได้ไหมกี่ปีที่เราไม่ได้เคยเลือกตั้งผู้ว่ากรทม

หนาวเหรอฉัน เอาเสื้อมา ใส่เพราะยังไม่ได้ส่งซัก ก็ นี่ไง

โอเค แต่ แต่เขาใหญ่เย็นเย็น
นะตอนเย็นพอแบบพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บก็คืออากาศเย็นสบายเลย โอเคอะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูซิว่าจะหนาวหรือร้อนครับ
ดีนี่ออร์แกนิคเบบี้โลชั่นและเบบี้ออย
หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
เนาะ ก็ถ้าสมมุติจะพูดถึงปีหน้า นี่เราคุยกันถึงเรื่องปีหน้าแล้วอะ

อีกสิบกว่าวันเองนะ อืม ใช่ อือฮึ แป๊บเดียวจริงๆแล้วปีนี้ ที่เราเห็นแบบ
ตัวลายชื่อของคนที่จะมาลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพแต่ละคนที่เขาแบบนำเสนอกันออกมา
นี่คือมันแบบโหดูมีความแบบขับเที่ยวกันอย่างมากอะปีนี้น่าจะแบบ
ซึ่งเขาบอกอย่างแรกต้องจับตาดูอย่างแรกปีเสือมาปีเสือปีขาเนี่ย
เขาบอกจะเข้าโหมดการเลือกตั้งทุกพักการเมืองขยับตัวเต็มที่ร้อย
เพื่อในการสู้ศึกเลือกตั้งใหญ่ถ้าสมมุติอยู่ครบเทอมก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
แต่บางคนก็บอกเอ๊ะปีหน้าหรือเราจะมีการเลือกตั้งกันนะ
เพราะแป๊บเราเลือกตั้งมาสามปีกว่าแล้วนะจะสามปีแล้วเนาะ ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเราจะประเดิมกันอย่างแรกเนี่ยเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพหรือกทมเนี่ย
สำคัญเหตุเป็นการชิมรางเต็มรูปแบบจะส่งผลสั่นสะเทือนแล้วก็สะท้อนภาพความนิยม
เขาบอกว่าการส่งคนลงผู้ว่ากอทมเนี่ยจะสะท้อนความนิยมแล้วว่า
พักไหนนะ ที่ประชาชนกำลังจะเลือก อ่า
เขาจะมีผลเลยนะอย่างเช่นวันนี้คุณชาติชาติเขาจะลงในนามอิสระ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณชัดชาติเนี่ยโพลมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ในสมัยคุณยิ่งรักเนาะนะในสมัยคุณยิ่งรักใช่ป่ะไม่รู้สักอย่างหนึ่งเป็น
แต่ลงในนามอิสระนะครับอีกคนนึงคือคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ซึ่งคุณสุชัชวีเนี่ยนะครับวันนี้คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เขาแถลงผลการประชุมคณะกรรมการบริหารพักแล้วล่ะ
วาระแรกเรื่องการพิจารณาเห็นชอบผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากอทม
โดยเห็นชอบดรเอดรเอเนี่ยสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เนี่ยอดีตอธิบดีสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณ เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ลาออกจากตำแหน่งเดิมแล้วนะฮะแล้วก็เตรียมลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ครับ ครั้งหนึ่งคนไทยทั้งประเทศส่งกำลังใจไปให้กับผู้ว่าหมูป่า อืม ค่ะ
ตอนถ้ำจำได้ไหมฮะขุนน้ำนางนอน
ที่ช่วยน้องน้อง ขุนน้ำนางนอนตอนนั้น
ครับ ซึ่งก็บอกโอ้โหผู้ว่านี่เป็นคนที่แบบว่าเอาจริงเอาจังมากๆเลยกับการแบบว่าทำให้การช่วยเหลือ คือได้เห็นการวางแผนของท่าน
แล้วก็ให้รู้ว่าเฮ้ยคนเก่งเนี่ยมีจริงมีคนเก่งเนี่ยจริงมีใช้ทั้งแบบมีโอกาส

เอานี้เรือดำน้ำจิ๋ว อ่าแคปซูลไหม

เอาเรือดำน้ำจิ๋วเนี่ยมาให้ในการปฏิบัติการของสิบสามหมูป่า
ตอนนั้นเขามาแป๊บนึงแล้วเขากลับมาดูการปฏิวัติ
ปรากฏว่าคนก็เลยบอกอ้าวพักพลังประชารัฐ
เพื่อไทยสองประชาธิปัตย์สามพลังประชารัฐ
ก็มีการทาบทามว่าโอเคล่ะบิ๊กป้อมไปดูท่าทีของบิ๊กป้อมแล้ว
ป้อมบอกเขาน่าจะส่งผู้ว่าหมูป่าหรือเปล่า
คือจริงตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่าปฐุม

แล้วก็มีคนไปถามท่านอย่างนี้แหละท่านก็เลยบอกว่า
ตอนนี้รอฟังจากท่านอีกทีเพราะว่าท่านต้องปรึกษาทางครอบครัวก่อน
ยังไม่ได้ตอบรับออกมาว่าท่านจะมาหรือจะไม่มา
แต่มันเป็นกระแสข่าวที่ออกมาตอนนี้ว่า
ท่านจะมาลงของฝั่งพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
หรือเปล่าอะไร นะครับเพราะว่าพลังประชารัฐอาจจะไปจีบท่านมาลงไว้
หรือ อาจจะลงอิสระ อ่าฮะ

คุณชาติชาติเขาไม่ได้ลงเอาตัดมาก่อน
คุณชัดชาติเขาไม่ได้ลงในนามเพื่อไทยนะฮะ

ซึ่งก็ต้องดูอีกทีว่าคุณสุดารัฐจะส่งใครหรือเปล่าอีก

คุณสุดารัฐเขาก็เปิดพักใหม่ของเขาแล้ว
แต่ตอนนี้สามคนแน่ที่มีการเปิดตัว
ผู้ว่านรงศักดิ์นะฮะอีกหนึ่งท่านเนี่ย
เรายังไม่ได้มีการตอบรับพักพลังประชารัฐ

อันนี้แหละคือภารกิจแรกของปีหน้าเลย

นครถ้าคุณมีสัมมโนครัวคุณมีบัตรประชาชนคุณ

ครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาลุ้นว่า

ก็ต้องลาออกจากการเป็นผู้ว่าของปฐุมก่อนท่านถึงจะมาลงของทางกรุงเทพได้ก็ต้องตัดสินใจ
แหละอืม เขาต้องดูกันนะว่าหลายๆคนจะเป็นยังไงกันต่อไป เนาะ อะหนาวไหม นะคะ อืมนั่นน่ะสิมดหนาวไหม
เย็น สิบเจ็ดวันจะปีใหม่แล้ว อ่าใช่ แต่ตอนอากาศเย็นนี่มัน happy มากเลยเนาะ
ได้แต่คนไทยทั้งประเทศบอกขอเดือนขอขอสักสี่เดือนต่อหนึ่งปีได้ไหม
เราอย่าไปพูดกันสี่เดือนเลยไหมครับผมขอสักอาทิตย์ต่อปีก่อน
ใช่ถ้าสี่เดือนนี้ร้อนแน่นอนนะร้อนมีแน่
ไม่แต่รู้สึกว่าปีนี้ก็ได้รับสัมผัสอากาศเย็นได้เป็นช่วงหลายช่วงอยู่นะคะ
ถูกต้องเลยเพราะตอนเช้าเนี่ยตื่นออกมาถ้าเช้าเนี่ยออกมาอากาศเย็นหมดทุกวันเลยหลายช่วง
ซึ่งเรารุ้นอีกอย่างคือเขาบอกว่าภาวะโลกร้อนเนี่ย
ถ้าสมมุติเราดูกันแบบตามตรงเลยนะ
เขาบอกเมื่อก่อนเราอาจจะชินกับเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอากาศหนาวใช่ไหม อ่าใช่
เราไปลุ้นมกรากุมภาเว้ย เขาบอกว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยขยับออกไปแล้ว มันจะขยับไป อืม
เขาว่ากันนะเขาบอกอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เพราะว่าน้ำแข็งที่คั่วโลกเหนือละลายไปหมดแล้ว
ตอนนี้คือ คุณไปดูที่น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายถูกต้อง
ทำให้ภาวะโลกร้อนอุณหภูมิของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น
เขาบอกอีกแค่หนึ่งองศาเนี่ยมันมีผลทั้งโลกเลย
ถึงขนาดผู้นำทั่วโลกจะต้องไปประชุมกันจำได้ไหม

เขาบอกความร้อนมันจะขยายยืดเดือนมากขึ้นไงหมดนะ
ซึ่งวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรอากาศ
ว่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น

ก็ได้แผ่เข้าลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว
คาดว่าจะแผ่มาปกคลุมภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
ในวันที่สิบสามธันวาคม
วันนี้ฮะ อ่าฮะ วันนี้สิบสามค่ะพี่ ไม่นี่ พยากรณ์เขาบอกสิบสี่ถึงสิบห้ามันจะลดลง ขอให้เข้ามาก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเบาลง ใช่ใส่ไว้ก่อนวันนี้อาจจะเย็น ไหนล่ะหนาว หนูอยู่ไหน พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อันนี้ฉันรันทรูใส่ไว้ก่อน รันทรูเตรียมซักด้วย ครับผมเออดู ใส่รันทรู คืออากาศเขาบอกมัน
จะเย็นถึงหนาวแหละอุณหภูมิ จะลด หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคอีสานครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก อ่า อ่าฮะ
เทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิลดลงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเนี่ย เมื่อก่อนเราจะติดลบเนาะ เมื่อก่อนเราจะติดลบยอดดงยอดดอยอะไรอุ้ยดี เยี่ยม อ่าฮะใช่
ใจจังเลยมีอะไรนะ แม่ คันนิ้ง เอ้ยอะไรขับขาบนะ เหมย ขาบ ปีนี้อยู่ไหนอะ แม่คะนิ้ง เหมย ขาบ เหมย ขาบเหม ยขาบ อ่าฮะ มี มี ดอยอินทนนท์นะ มี มีอินท นนท์มีมีไป แล้วนะปีนี้มีแต่อาจจะสั้นมากนิดนึงเท่านั้นเองแวบ หนึ่งแวบ หนึ่ง อ่านข่าวอยู่ประมาณสองวันติดติดกันสองสามวันนะคะ ครับผม ละลายไป หมดแล้วเหรอ ถูกใช่ อ่า ฮะ อืม ใช่ฮะ ตอนนี้เมื่อก่อนมันอยู่เป็นเดือนนะ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่วิกฤตจริงเขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณดูดรอาจองค์เขาเคยพูดมาไว้เมื่อตั้งแต่
กว่าปีที่แล้วแล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วมันเกิดจริง
ประเทศเขามีการลดเวลาการทำงานของคนลงเพื่อ
ไม่ให้แบบว่าปล่อยมลภาวะในอากาศอะไรอย่างเงี้ยอย่างประเทศจีนเองตอนนี้เขาลดลดเวลาการทำงานนะคะจากปกติสมมุติถ้าเป็น
หกเนี้ยก็จะลดลงมาเหลือห้าลดวันทำงานเหลือสามแล้วแต่ บางประเทศตอนนี้ที่เห็นล่าสุดก็ อืม
ต้องเปิดแอร์อยู่ดี มันร้อน มันร้อน ร้อนนะฮะประเทศตั้งอยู่บนเตาแก๊ส เขาบอกว่า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะจะพัดพัดปกคลุมอ่าวไทยเนี่ยภาคใต้จะมีกำลังแรง ทุกเมื่อ
คือลักษณะเช่นนี้แน่นอนว่าคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีค่อนข้างแรงนะฮะโดยบ
เวณอ่าวไทยเนี่ยคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรระวังนะฮะชาวเรือชาวประมงทั้งหลาย ระวังในการออก เดิน ครับ ผม แต่เมื่อวาน
มีข่าวดีนะที่จังหวัดระยองพบปลาพยูนนะฮะซึ่งเราไม่เคยเห็น

มีมูลค่าไล่ละ เจ็ดพัน บาทเพราะฉะนั้นแล้วเรา
มีเป็นหมื่นไร่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายได้ที่จะเข้าจังหวัดระยองเนี่ยก็คือให้รักษา
ทะเลไว้มันจะมีมูลค่าเพิ่มมาก
เขาบอกว่าสภาพทะเลที่ระยองเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นเป็นอย่างมากก็
ถือว่าเป็นเรื่องดีของคนไทยนั่นเองฮะนะครับ
ไปดูอีกเรื่องนึงค่ะอันนี้ต้องตั้งทีมสอบสวนถึงสามหน่วยด้วยกันล่าคนร้ายไปปล้นน่ะคือแบบว่าไป กวาดเซฟเขาอย่างเงี้ย ทรัพย์สินเป็นสิบล้านนะคะ งัดร้าน อืมฮะ
ค้าเบ็ดเตล็ด รายใหญ่เลยค่ะในอำเภอหาดใหญ่สงขลา ล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนก็มีการเชิญตัวนายวิชิตนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วก็นางสาวจิราพรอายุสี่สิบปี เขาก็เป็นสองสามีภรรยา
เจ้าของร้านสำเพ็งเนี่ยค่ะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม มันมีประเด็นแวดล้อมต่างๆทั้งเรื่องของการเปิดปิดร้านรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวม
ถึงข้อมูลประกอบอื่นๆนะคะอย่างเช่นจำนวนลูกจ้างของเขาที่ทำงานอยู่ตอนนี้หรือมีเท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดของทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปอย่างเช่นชุดเครื่อง อืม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

ความคืบหน้าของการสืบสวนหาเบาะแส
ร้ายทีมตำรวจชุดสืบสวนสามหน่วย
ค่ะก็ร่วมกัน สืบสวนสอบ
สวนเพื่อที่จะเร่งหาเบาะแสของกลุ่มคนร้าย
แล้วก็นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดภายในร้าน
รวมไปถึงมีการตรวจสอบรายละเอียดของคนร้ายค่ะ
โดยพบว่ามีคนร้ายเข้าไปในร้านทั้งหมดห้าคนด้วยกัน

พร้อมส่งทีมไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกค่ะ
คาดว่าคนร้ายน่าจะขับรถผ่านมา
เบื้องต้นจากการสอบสวนพยานแวดล้อม
ประเมินเหตุการณ์จากพฤติกรรมของคนร้ายนะคะ

อาจจะเป็นฝีมือของลูกจ้างที่เคยทำงานอยู่ที่นี่

หรือไม่ก็เป็นช่างที่เคยเข้ามาซ่อมแซม
รู้ว่าพื้นที่ภายในร้านเป็นอย่างดี

แล้วสิ่งของมีค่ารวมกันไว้อยู่ในตู้เซฟก็รู้

เขางัดลงมาแล้วเขามีการแบบว่าทุบปูนนะคะ

คือต้องรู้เป็นอย่างดีแล้วก็มีการวางแผนอย่างถูกต้องนะฮะ
จะรู้ว่าตู้เซฟเอาวางไว้ตรงไหนอะไรยังไง

รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่าสิบล้าน
และตู้นี้คือสี่คนขยับไม่ได้นะครับ

โอ้โหนี่ยกหนักมากครับบอกเลย
เขาลากกันแล้วเขาก็ดึงเนี่ย

น่าจะเป็นคนงานเก่าอย่างที่น้องรถเมย์บอก

อาจจะเคยเข้ามาทำอะไรที่นี่ซ่อมแซม
แล้วก็เลยรู้พื้นที่ต่าง นะฮะ

จะมีกล้องวงจรปิดภายในร้านนะฮะ

มาถึงอีกหนึ่งอาชีพกันบ้างดีกว่าครับ

มีหนุ่มรับบทกระสอบทรายให้น้องเตะฮะ

และที่สำคัญเขาทำมาแล้ว สิบเอ็ด ปีฮะ
วันนี้เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า

ได้เริ่มทำอาชีพเป็นกระสอบมนุษย์นะครับ
เพื่อให้คนอื่นเนี่ยชกต่อยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ครับ

จะยอมให้ตัวเองถูกทุบตีโดยสมัครใจ

หลังจากที่ฮาซานเริ่มตระหนักได้ว่า

หรือแม้แต่การระบายอารมณ์ด้วยการกรีดร้อง

หากเราสามารถระบายอารมณ์กับใครสักคน

ทำให้ฮาซานนำไอเดียดังกล่าวเนี่ย
มาต่อยอดเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนใครครับ
โดยเขายอมให้คนแปลกหน้าที่มีความเครียด

เพียงแค่จ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้

ในขณะที่เขาเริ่มอายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน
จะมีคนเข้ามาฝึกและสารต่ออาชีพนี้ของเขาครับ

มันก็แบบประเทศไทยก็มีอยู่แล้วป่ะ
ถ้าคุณไปเรียนครูมวยก็มีอยู่แล้ว
อ่าฮะ หมายถึงว่านั้น งุกงิกงุกงิกขอต่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ พี่ เพราะ ครู เขาต้องรับ การ์ดเราใช่ไหมเออเขา มีการ์ด ไงอย่างเงี้ยเออ ใช่ ใช่ ครูมวย นี่ที่ ฉันไป ชกนี่ แต่นั้น มันอยู่ ตามค่ายมวยมดแต่นี่เขาอยู่ที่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

ถล่มทลาย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะกลับมาจากที่นู่นแล้วใช่ไหม ไม่รู้เป็นเซอร์ไพรส์
เลยมาถึงก็แบบ อื้อฮือ ได้เห็นแล้วก็ร้องไห้เลย
มาถึงเรื่องราวสาวแต้วกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ

ล่าสุดครับสาวแต้วได้โพสต์ภาพคู่หวานใจนะครับ

ใครตั้นรักยกมือซะดี
เรียกว่าไม่บ่อยนักที่จะเห็นโหมดข้างรักของสาวแต้วนะครับ
งานนี้เนี่ยทำเอาแฟนก็แห่เข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียว

ไปดูอีกหนึ่งคนค่ะคุณธันวาสุริยจักรก็มีการ

ใช่ก่อนหน้านี้ที่เราได้บอกกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็มีการเดินสายขอเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่
ทั้งคุณแม่ของน้องกรีนเองพี่เอสุภาชัยด้วยนะคะ
แล้วก็คนที่เคารพนับถือในวงการบันเทิง
เพื่อที่จะบวชทดแทนคุณบีดามันดาค่ะ
เจ้าตัวก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อย
ณวัดสังวรพิมลภัยบูลจังหวัดนนทบุรีนะคะ

แล้วก็มีครอบครัวคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ
ร่วมวงการบันเทิงเนี่ยนะคะมาร่วมงานบุญอย่างพร้อมเพลียงเลย
ก็อนุโมทนาบุญกับน้องธันวาด้วย พระท่านควบคุมคน

คุณผู้ชมส่งเรื่องราวลอตเตอรี่มาเยอะเลยทีเดียว

นี่แหละ

เมื่อกี้ส่งมาฟ้องเลยเพิ่งไปซื้อในตลาดมาร้อยสิบเต็มค่ะ
เพิ่งกลับจากนครนายกค่ะใบเดียวร้อยหนึ่งค่ะ

เพราะฉะนั้นก็ตามล่าหารักแท้กันต่อนะครับ
มันไม่มีหรอกนอกจากใกล้ออกใช่ไหม ถูก

คนขายบอกหวยดังสองหกศูนย์คือสองร้อยหกสิบบาทคือสองใบ
เนี่ยถ้าเป็นแบบ ใบละร้อยสามสิบอะแปดสิบไม่ต้องหาไม่มี
โหมาด้วยอารมณ์ล้วน

แต่ว่าก่อนนั้นเราก็จะเห็นเขาอยู่เรื่อยเนาะ

เพราะว่ามีเคยมีข่าวว่าสตีฟอ่านผิดไง

เป็นที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่คนแบบว่า

ระยองก็ใบละร้อยค่ะเมื่อกี้ที่ภาคเหนือก็ร้อยหนึ่ง
ภูซางพยาวนะฮะหนึ่งร้อยเหมือนกัน
มีจังหวัดไหนเจ๋งบ้างฮะแปดสิบส่งมาหน่อยครับ
มีคนเขียนทางไหนแล้วพี่ลองอ่าน คุณกันเองจ้า
บอกใบละแปดสิบแค่สร้างภาพค่ะ
ก็จริงอะเนาะ นะฮะ
มีจังหวัดไหนซื้อมาแปดสิบบ้างส่งมาโชว์กันหน่อยมาขิงกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับนะ
ตอนนี้ต้องแบบใครหาได้ถูกกว่านั้นก็คือต้องขิงแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
กองสลากต้องยอมรับความจริงได้แล้วว่าลอตเตอรี่ขายเกินราคา

แอปเออแอปแอปแอปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย

ก็เห็นแบบว่าไปตรงไหนก็เจอแต่หวยใต้ดินนะ
คนบอกว่าแก้ปัญหาเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้แก้ปัญหาเรื่องนี้แต่พูดมานาน

แล้วหนีใต้ดินไปเนี่ยก็เข้าห้องน้ำตลอด

ไม่รับบ้างอะไรบ้างอย่างนี้อีกไป

เขาบอกขายแปดสิบไงคะแต่ขอค่าบริการด้วยผิดไหมคะ

สิบแต่ขอขายค่าบริการด้วย
ค่าบริการไปเอาลอตเตอรี่มาอย่างเงี้เท่าไหร่ยี่สิบสามสิบ
หรือไม่ก็ซื้อแปดสิบปุ๊บพี่นวดไหล่ให้หน่อย
นวดไหล่ให้หน่อยอีกสี่สิบนะร้อยยี่
คุณกันเองจ้าบอกว่าตอนไปซื้อน่าจะพาตำรวจไปด้วย
ใบละร้อยสิบเห็นไหมล่ะ มันต้องขนาดนั้นเหรอ
อดูนะยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ ดูดิ
อ่านเรื่องลอตเตอรี่ทีไรเนาะเหมือนเป็นที่ระบายอะ

เราอาจจะต้องขับเคลื่อนด้วยการบอกไปเรื่อยแบบนี้
เผื่อจะมีการแก้ไขอะไรมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า

มันก็อ่านมากี่ปีแล้วมันก็ได้อยู่แค่เนี้ยเนอะ
ใช่มันไม่ได้มดจริง เอาใต้ดินขึ้นมาบนดิน ไม่หรอกเอาง่ายๆเราคิดตรรกะง่าย

ถูกสิบใบก็เงินก็หายไปร้อยหนึ่งแล้วอ่าฮะนะฮะ
ใครยอมขายขาดทุนเขาก็ต้องเอากำไร
เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวเลขที่เราพอใจหรือเปล่า

ถูกขอให้คิดว่าได้มาสิบสองล้านสิบสองล้านเข้าไว้
โหนี่สองใบด้วยนะสองใบด้วยนะร้อยหกสิบและสองร้อยหกสิบนะ
แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาซื้อกันเนอะคนที่เขาถูกกัน
เออไปเถอะเบรก ไปเบรกแป๊บ ครับผมเดี๋ยวกลับมายังไม่ไปไหนฮะ
น้ำตาท่วมฮะน้องดีนลูกชายสุดที่รักครับ
ความรู้สึกในวันแต่งงานของคุณแม่นั่นเอง
สละโสดเป็นรอบที่สองกับแฟนนุ่มชาวเกาหลีก็คือคุณเจสันเวงนั่นเองนะครับ
พร้อมระบุว่าเป็นการอวยพรในงานแต่งงานที่แม่มีความสุขมากที่สุดเลยลูกนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยน้องดีนก็กล่าวสุดซึ้งนะครับ
ผมมีอะไรจะบอกผมรู้คุณแม่รักผม

ทุกคนเนี่ยต้องมีความสุขนะครับ

เรียกว่าซีนนี้ทำเอาคุณแม่และทุกคนในงาน
ยิ้มปริ่มไปพร้อมกับน้ำตากันเลยทีเดียว

ผมรู้คุณแม่รักผม แม่จะมีสมบัติทุกครั้ง อยู่กับแม่จะมีสมบัติทุกครั้ง แล้วยังไงต่อลูกยังไง

สุดท้ายก็จบด้วยของเล่นสองกล่องนะฮะ อ๋อเหรอ

ให้เยอะ